คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็มีวัยรุ่นเอาบ้างที่นครราชศรีมา
ว่าคุณผู้ชมจำได้ก็เป็นข่าวไปแล้วนะคะ
เห็นในโลกโซเชียลยิงปืนขึ้นฟ้า
สี่นัดน้องสาวถ่ายคลิปเอาไว้ให้แล้วก็ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยค่ะ

มอบตัวแล้วนะคะบอกว่ายอมรับว่าทำตามเสกโลโซจริง

ใช่ค่ะยอมรับว่าทำตามเสกโลโซจริงไม่รู้ว่าผิดกฎหมายไม่รู้ว่าโทษหนัก
แล้วก็เห็นเสกโลโซโดนจับก็เลยกลัวเลยมอบตัวค่ะ
นี่ไงเขาถึงบอกว่าดูหนังดูละครดูให้จบตอนไง
ใช่ค่ะนี่เป็นคืนสามสิบเอ็ดธันวาคมจากคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตัวเองยิงสี่นัดเอาปืนพ่อมา ให้น้องสาวถ่าย ครับ
โอ้นี่ทั้งบ้านเลยเหรอ ปืนพ่อน้องถ่ายพี่ยิง อ่าเนี่ย
ใช่แต่ยอมรับว่าคือไม่รู้ไม่รู้ว่าโอ้โหมันมีกฎหมายมันผิดกฎหมายหรืออะไร
แต่พอเสกโดนจับก็กลัวเลยไงมอบตัวนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยก็ในพื้นที่จุดพลุตั้งหลายจุด
ยิงปืนขึ้นฟ้ามันจะไปโทษหนักได้ยังไงไม่รู้จริง
แล้วก็ยิงในเขตรั้วบ้านด้วยนึกว่ายิงในรั้วบ้านตัวเองจะไม่เป็นไร
แล้วดูรถผ่านมาหน้าถนนเนี่ยเต็มไปหมด
นายอนุชาสุขแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ก็ไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.ปากช่อง
เพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่ทำไปนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ที่บอกว่าอยู่ในรั้วบ้านนะคะน้องอนุชาคะ
มันอยู่ห่างจากโรงพักปากช่องไปสามร้อยเมตรเองนะคะ

เนี่ยเอาจุดสามแปดของพ่อมาค่ะน้องสาวถ่ายคลิปค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาบอกแบบนี้นะคะ
พอสอบปากคำตำรวจก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็แจ้งข้อหานะคะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ปืนผิดมือเพราะว่าเป็นปืนของพ่อนะคะ
ส่วนน้องสาวที่เป็นคนโพสต์พนักงานสอบสวนก็ต้องสอบปากคำด้วยเหมือนกันค่ะ